คุณผู้ชมครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับเปลี่ยนเวลาครับมาเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าเริ่มต้น สี่ มีนาคมนี้ครับ